บอกว่ากรณีที่น้าของตัวเองเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีนอกมีใน
มีรับลมคมในกับเรื่องนี้หลังจากนั้นเอง
หลานสาวคนนี้ครับถูกฟ้องหมิ่นประมาท
และวันนี้เองเธอก็เดินทางไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
หลังจากให้ปากคำเสร็จสิ้นเธอกลับมาเสร็จปุ๊บ

ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกฝ่าย

ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธร

ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่าย
พลตำรวจตรีพัฒนวุฒิอังคณาวิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส

นางสาวนาริสราวัลแก้วนพรัตน์
หรือว่าน้องเมย์นะครับอายุ ยี่สิบห้า ปี

กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมา

ตามหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาส
ฐานหมินประมาทร้อยเอกภูริเพิกโสพล

กรมทหารราบที่ หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับค่ายกัลยาณิวัฒนา
โดยมีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก
อ้างว่าน้าชายคือพลทหารวิเชียนเผือกสม
ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ขณะที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของร้อยเอกภูริ
เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปี
ในพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง
นี่คือส่วนสรุปส่วนหนึ่งนะครับของข้อความที่มีการโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก
พนักงานสอบสวนก็สอบปากคำนางสาวนาริสราวัน

หลังจากนั้นก็อนุญาตให้ใช้ตำแหน่งประกันตัวก่อนจะเดินทางกลับมายังกรุงเทพมหานคร
พลตำรวจตรีพัฒนวุฒิอังคณาวินเนี่ยบอกว่า
คดีดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ต้องการจะเข้าไปก้าวก่ายและจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยพนักงานสอบสวนได้นัดผู้ต้องหาเข้าให้การเพิ่มเติมในเดือนหน้านะครับ
ในขณะที่เจ้าตัวเองก็คือนางสาวนาริศราวันแก้วนพรัตน์เนี่ยกลับมาถึงก็มีการโพสต์ข้อความ เฟซบุ๊ก
กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่ดูแลให้คำปรึกษามาโดยตลอด
และขอบคุณตำรวจสนมักกะสันที่ให้เกียรติโดยไม่จับใส่กุญแจมือและไม่นำตัวเข้าห้องขัง
ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ